ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเนี่ย
เสียหลักหลุดโค้งแล้วก็พุ่งไปชนกับรถเก๋ง
รวมทั้งรถกระบะที่สวนทางมาอย่างจังเลยค่ะทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะคะ
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานค่ะ
รถไฟอะ

โอ้ยโอ้ยตายตายตายตาย
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกภาพขณะขับตามหลังรถเก๋งสีดำ
แต่พอมาถึงทางโค้งจู่รถเก่งที่ขับสวนมา
ก็เสียหลักหลุดโค้งชนกับรถเก๋ง
แล้วพุ่งมาชนประสานงากับรถกระบะอย่างจัง
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายภาชีอุทัยธานี
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนกระจิ๋วอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำให้รถเก๋งสองคันและรถกระบะที่ติดกล้องหน้ารถได้รับความเสียหาย
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนและบาดเจ็บเล็กน้อยอีกห้าคน
ขับมาตามเส้นทางดังกล่าวซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
พอมาถึงทางโค้งรถเสียหลักพุ่งชนรถเก่งนิสันสีดำ
แล้วตรงมาประสานงากับรถกระบะเชฟโรเลตสีดำอย่างจัง
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพเหตุการณ์รถบรรทุกพุ่งชนรถเก๋ง
รถกระบะที่ขับอยู่บนถนนสาย สามสามหนึ่ง สัตหีบกบินบุรีช่วงแยกอีสเทิร์น
ในพื้นที่ตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นถนนสองเลนสวนอยู่ระหว่างก่อสร้าง
ก่อนที่รถบรรทุกคันนี้จะเร่งเครื่องหลบหนีไป
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถยนต์ได้รับความเสียหายทั้งหมด หก คันรวด
พลเมืองดีพยายามขับไล่ติดตามรถบรรทุกคันดังกล่าว

วินเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและให้ผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่โรงพักก่อนจะติดตามคนขับรถบรรทุกมาดำเนินคดีตามกฎหมาย อีกรายที่จังหวัดชลบุรีเกิดอุบัติเหตุรถสองแถวสายศรีราชาสุรศักดิ์
เสียหลักพุ่งชนรถกระบาดที่จอดอยู่ริมถนนสายเขาชีหนองค้อ
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา

นายอภิชาติบุญจองอายุยี่สิบเจ็ดปีคนขับรถสองแถว

กู้ภัยปฐมพยาบาลด้วยความทุลักทุเล
เพราะผู้บาดเจ็บมีน้ำหนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัม
ใกล้กันพบรถกระบะคู่กรณีถูกชนด้านหน้าพังเสียหาย
แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
คนขับรถสองแถวให้ปากคำกับตำรวจว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังรีบขับรถไปรับผู้โดยสาร

รถเสียหลักพุ่งชนรถกระบาดที่จอดอยู่ข้างทาง
และชนเสาไฟฟ้าจนพังเสียหาย
ปิดท้ายที่จังหวัดกาลสินกระดูกปฏิเหตุรถเก๋งนิสันสีดำ
ชนป้ายข้างทางบนถนนบายพลาสเลี่ยงเมือง
ช่วงก่อนถึงศูนย์ราชการจังหวัดกรสิน
แล้วลากป้ายบอกทางไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตร
สภาพด้านหน้ารถพังเสียหาย
เพราะดีที่คนขับซึ่งเป็นหญิงอายุประมาณห้าสิบปีได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
สุนัขที่นั่งมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
คนขับรถเก๋งระบุว่าขับรถมาจากตัวเมืองกาลสิน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการวูบหลับ
ทำให้รถเสียหลักชนป้ายบอกทางอย่างจัง